ทุกผู้ชมครับมาดู วิธีการอันแยบยนต์ของแก๊งค้ายาเสพติดนะฮะ
คือแก๊งพวกนี้ก็จะหาหลากหลายวิธีการ
ในการหลบซ่อนในการที่จะทำให้รอดพ้นจากการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
แต่ที่มหาสรคามเนี่ยสุดท้ายไม่รอดนะฮะ
มีอู่ซ่อมรถอยู่แห่งหนึ่งที่มหาสรคาม
ก็เป็นอู่ซ่อมรถปกติโดยทั่วไป
เผินไม่รู้ก็นึกว่าปกติ

มีคนมาซื้อขายยากันอยู่ตลอดทั้งวัน
มาตรวจไม่เจอเนี่ยนะสุดท้ายแล้ววันนี้เจอนะฮะโดยเฉพาะห้องลับ
เดี๋ยวท่านไปดูนะครับห้องลับของอู่ซ่อมรถยนต์แห่งนี้ที่ฝ่ายปกครองของมหาสรคามไปตรวจค้น
นี่ฮะ คือถ้าดูจากข้างบนจะเป็นรถยนต์เก่าคันหนึ่ง
นี่พอเปิดฝารถออกมาอย่างนี้เหรอ?
เจ้าหน้าที่เปิดฝากระโปรงรถปุ๊บโอ้โหมันมีห้องใต้ดิน

นี่ฮะ แล้วลงไปเนี่ยที่ขุดลงไปเนี่ยที่เป็นชั้นใต้ดินแล้วมีรถยนต์เป็นแบบบังหน้าอยู่ข้างบนเนี่ย
มีสามห้องค่ะโอ้โหทำเป็นในหนังเลยนี่นี่ฮะสามห้อง
อันนี้เราใช้กราฟิกจำลองให้เห็นก่อนนะครับอ่าเพราะว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ย
ข้างในขุดลงไปเนี่ยจากซากรถยนต์เก่าเนี่ยมีสามห้อง
แต่ละห้องกว้างแล้วก็สูงประมาณสองเมตรติดตั้งไฟส่องสว่างเรียบร้อย
แล้วมียาบ้าด้วยมียาบ้านะฮะยี่สิบเก้าเม็ดยาไอซ์แปดถุงน้ำหนักรวมสิบเจ็ดกรัม
ซุกซ่อนอยู่ในช่องผนังของห้องข้างใน โอ้โหขุดเข้าไปอย่างนี้
ยังกันในหนังนะครับคือคนอยู่ได้นะ
จากรูข้างบนเนี่ยนิดเดียวนะครับ แผนผังของห้องลับทั้งสามห้อง
ใต้ซากรถยนต์ด้านบนเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับห้องแรกเป็นห้องโถง
ห้องที่สองซึ่งจะอยู่ทางปีกขวามือเป็นห้องนอน
ส่วนห้องที่สามอยู่ถัดจากห้องโถงเข้าไปเป็นห้องเก็บยาเสพติด
เอาห้องแรกก่อนนะจากการสำรวจห้องแรกนะครับ
เป็นห้องโถงผนังห้องฉาบปูนดูคล้ายกับผนังถ้ำนะครับแล้วก็มีพัดลมมีอุปกรณ์การก่อสร้าง
สีสเปรย์เนี่ยมีอยู่ในห้องด้วยนะฮะ ห้องที่สองอยู่ปีกขวามือเป็นช่องเล็ก
เชื่อมกับห้องแรกต้องใช้วิธีคลานเข้าไป แต่พอคลานเข้าไปแล้วนะ ค่ะ
อยู่ในช่องผนังของห้องนี้ นี่ฮะโอ้โห นี่คานลงไปเป็นถ้ำเลย โอ้โหคือทำเป็นกิจจลักษณะเลยแบบโอ้เป็นจริงเป็นจังแบบ นี่เห็นไหมอุปกรณ์อุปกรณ์ในการแพ็คยาเสพติดมีหมด โอ้โห
มากี่ทีก็ไม่เจอเพราะว่า มันอยู่ด้านล่างข้างบนค่ะ
มันเป็นรถเก่าคันหนึ่งเป็นซากรถอะ
โอ้โห แต่ตำรวจเก่งนะ นี่ไง
ใช่อันนี้เป็นฝ่ายปกครองฝ่ายปกครองของมหาสรคาม
อู่ซ่อมรถยนต์แห่งนี้อยู่ที่ หมู่บ้านหนองแวงหมู่แปด
ตำบลแวงนั่งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสรคามนะฮะ

นี่ดูตอนเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจนะ
เอ๊ะเขามีเสียงด้านในไหม อันนี้ถุงพลาสติกโผล่ออกมาเฉยเลยไม่งั้นไม่เจอเลย บอกให้สุริยาคุมดีๆเด้อผมว่าตรงที่เป็นช่องอะ
นี่เห็นไหมโอ้โห มันขุดลงไปได้นะเป็นสามห้องเนี่ย เคาะ
ดูผนังโป๊กเนี่ยดูกลวงข้างในซ่อนยาเสพติดเอาไว้นี่ครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจยึดขึ้นมานะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพตรงด้านบนอีกนิดนึง
ตรงจุดที่เจ้าหน้าที่เขาเปิดเปิดขึ้นไปที่เป็นซากรถเก่านี่เห็นไหม
ฝากระโปรงหน้ารถอะ ถ้าเกิดปิดฝากระโปรงไว้มากี่ทีก็คิดว่ารถเก่า
ใช่ก็นึกว่าเป็นรถจอดอยู่ตรงนั้นก็เป็นอู่ซ่อมรถไง
เก่าจอดอยู่ก็ปกติ ใช่ แล้วเก่าแบบสนิมเขลอะ เขลอะจนไม่อยากจะจับ
เปิดลงไปนี่ครับท่านผู้ชมครับ แล้วระหว่างที่กำลังตรวจค้นกันอยู่นะครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อคืออู่ซ่อมรถนี่นะเขามีสองสามีภรรยา ค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งมาที่บ้านหลังนี้ฮะ แล้วไม่ได้มาแค่คนเดียวนะ
ทยอยมาเรื่อยเนี่ยมาสามคนอ่าอันนี้ก่อนคนหนึ่ง
เสื้อกล้ามขาวมาซื้อยาเสพติดนะครับทุกผู้ชมครับ
นายชาตรีอันทแสนเป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละชาวบ้านหนองแวง
มาซื้อยาบ้าเจ้าของอู่นี่ชื่อนายวัญชัยพาพินิษฐ์อายุสามสิบเจ็ดนะครับ
เดี๋ยวท่านจะเห็นเสื้อสีดำ นี่นี่ นั่งอยู่นี่นี่เจ้าของ อู่ค่ะ
เขาซุดค่ะ ยืนไม่ไหว

บอกคงจะเป็นลมว่าเฮ้ยโดนจับก็จะแย่แล้ว
ชาตรีมาทำไม ชาตรีมาซื้อยาบ้า

ชาตรีชาตรีงงบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ

คือจังหวะนี้คือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่เขาไปจับเขาถึงขั้นบอกว่า
เอาหน้ากากออกเอาแมสออกดมยาดม

ภรรยาเจ้าของอู่นี่นี่มาช่วยบีบนวด
นี่เห็นไหมภรรยาก็ห่มผ้าเช็ดตัวคลุมตัวมาเลย

นี่ต้องหามเปรย์ไปเลยนะฮะ คือถามอะไรไม่ตอบ คือสลบไปเลยดีกว่า
สลบจริงใช่ไหม ไม่ได้แกล้งสลบเนาะ ไม่รู้อะ คือ
คือวันชัยเจ้าของอู่คงประมาณว่าตายดีกว่าคือสลบไปเลยดีกว่า
ยังไม่อยากตอบอะไร ทิ้งชาตรีไว้อย่างนั้น
แต่ชาตรีไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะว่าเจ้าของอู่คือนายวัญชัย
กับนางสาวสุธารัฐที่เป็นภรรยาเนี่ยถูกจับไปแล้วใช่ไหม
ชาตรีก็กำลังมึนอยู่ว่าเราจะเอายังไงดีวะเนี่ย
มาซื้อยาบ้าอยู่ดีเจ้าของอู่ที่ขายยาบ้าเป็นลม
เมียก็ถูกจับไม่เป็นไรครับระหว่างที่รอรถ
ฉุกเฉินกำลังรอตำรวจดำเนินคดีอะไรกันอยู่
มีพลาวัฒน์มาฮะ
พลาวัฒน์เป็นชาวบ้านในพื้นที่เหมือนกันครับ

เจ้าหน้าที่เห็นมีพิรุษเลยต้องวิ่งออกไปแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าพลาวัฒน์เห็นรถตำรวจเห็นรถกู้ภัยเห็นรถฉุกเฉิน
เห็นรถไฟปกครองจะหนี

ดูคลิปเหตุการณ์ตอนที่ฝ่ายปกครองเขา
ไปควบคุมตัวพลาวัฒน์หน่อยครับ
ทำไม ลืมเลย ฮะ เอาคนโตกันเอามือเข้ากำแพง หันหน้าเข้าไป ผมมาอย่างงี้ มามา
ยังบอกความจริงไหมผมว่าสิมานี่นะ ของเขาเหรอ ขายอย่าง เท่าไหร่สั่งของไปเท่าไหร่ ผมมายืมเพิ่นไป มึงอย่าตัวเขามึงตัวมึงสิรักเนี่ย แล้วก็นี่ก็ อ่าฟังฟังเองจะเอาเงินมาใช้หนี้เขา ติดเขาเอาของเขาไปเท่าไหร่ สองอัน แม่นครับ สองอันครับ สองอันนี้คือสองเม็ดใช่ไหม แม่นครับ อ่าสอง

บอกว่ามาซื้อยาบ้าเอาไว้ก่อนหน้านี้สองเมตรค่ะ
ยังไม่ได้จ่ายสตังค์จะมาจ่ายสตังค์

จะมาจ่ายสตางค์สามร้อยใช่ไหม

เอายาบ้าเข้าไปก่อนก่อนหน้านี้สองเม็ดใช่ไหม
ค่ะ ใช่ไง วันนี้จะเอาเงินมาจ่าย โอ้โหลูกค้าชั้นดี
แล้วก็เป็นคนเสพยาเสพติดชั้นดีตำรวจเจ้าหน้าที่
ฝ่ายปกครองไม่ต้องเหนื่อย มาให้จับเอง ก็ไปเลยฮะ ไปพร้อมกับชาตรี
เพื่อนลูกค้าด้วยกันแต่ท่านผู้ชมครับยังไม่หมดฮะ
โอ้โห ลูกค้าเข้าตลอดอู่แห่งนี้
อีกคนนึงครับเกรียงไกรแก้วเนธอายุยี่สิบเจ็ดขี่จักรยานยนต์มาอีกคนนึง
มาถึงก็แจ็คพอร์ตแล้วครับเรียบร้อย
เจ้าหน้าที่เนี่ยขอตรวจค้น พวก ถุงใส่อุปกรณ์ตกแต่งรถจักรยานยนต์อะไรของเขาเนี่ย
เจอยาบ้าเจ็ดเม็ดยาไอซ์ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง กรัมก็ถูกควบคุมไป
โอ้โห ทั้งซื้อทั้งขายทั้งเสพ
สรุปแล้วเจ้าของอู่สามีภรรยาสองคนนะฮะวันชัยพาพินิษกับสุธารัตน์โยวผุยถูกจับ
พร้อมกับลูกค้าอีกสามคนและนี่ฮะ ต้นกัญชา โอ้โห ยาบ้ายาไอซ์ปลูกต้นกัญชาอีก สิบสองต้นครับ ค่ะ
รอบบ้านดัดแปลงจากเนี่ยฮะนอกจาก ดัดแปลงซากรถที่พักเป็นที่เก็บยา
แล้วยังปลูกต้นกัญชาไว้อีกโอ้โห ท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่ออู่แห่งนี้
เจ้าหน้าที่ก็นอกจากควบคุมตัวผู้ซื้อผู้ขายทั้งห้าคนได้แล้วนะครับ
ก็ตรวจปัสสาวะเพื่อจะหาสารเสพติดในร่างกาย ก็ถ้วนทั่วครับ อืม
เพื่อจะได้เสมอภาคกัน ก็ม่วงกันทั่วค่ะ
ปัสสาวะสีม่วงทั้งห้าคนนี่ดูดูนี่เห็นไหม ชาตรีนี่ยิ้มเลย

เพราะว่าฝ่ายปกครองที่เข้าไปตรวจยึดยาเสพติดแล้วก็จับผู้ต้องหาได้นำตัวไปส่งนะครับ
ที่สพเมืองมหาสรคามควบคุมตัวไว้แล้วก็เหลือนายวัญชัย
เจ้าของอู่เจ้าของบ้านค่ะที่อยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่าเป็นลม
ล้มพับหมดสติไปเลยแต่ไม่ต้องห่วงครับ เจ้าหน้าที่บอก
ว่าเดี๋ยวฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เอามาดำเนินคดี วันชัย ค่ะ
ก็ต้องเป็นลมให้นานที่สุด ถ้ายังไม่อยากฟื้นขึ้นมาเจอ
โลกภายนอกที่มันโหดร้ายเหลือเกินสำหรับเรา โถเจ้าหน้าที่
เก่งจริงจริงนะคะต้องชื่นชมนะคะ แล้วก็ดีนะที่มากัน นี่นะ
เรียงหน้ามาให้เจ้าหน้าที่จับอะ ดีมากเลยไม่ต้องเหนื่อยมา
ใครจะไปต่อก็ได้นะครับพรุ่งนี้นะ